แม่บ้านประจันบาน
Wow. Yeah. ผู้ชายในฝัน
เมื่อวานเนี้ยเราก็ได้พูดคุยถึงตัวตนของเจมส์แบบเจาะลึกจัดเต็มแบบสุดๆไปแล้ว
แต่วันนี้เราจะมาเปิดเผยความลับของเจมส์ที่รับรองว่าน้อยคนนักจะได้รู้ ว่าแต่จะมีความลับอะไรบ้าง

ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงผู้ชายในฝันนะคะกับน้องเจมส์ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ยังอยู่กับเราเหมือนเคย ไม่ไปไหนครับ
เมื่อวานนะคะล้วงลึกกันไปแล้วถึงตัวตน
แต่วันนี้ให้มันลึกกว่าเดิมอีกได้ไหม ใช่
อยากลงลึกนะเพราะเราจัดให้ค่ะ
วันนี้นะเรามีความลับที่จะมาเปิดเผยในรายการ
รับรองว่าน้อยคนนักที่รู้
พี่กาวไปแอบสืบมาว่าน้องเจมส์เนี่ย

เขามีวัยรุ่นพูดกันด้วยเหรอ มันไม่มีหรอพี่คือตอนผม หนูต้องบอกพี่ไอ้ก่อนพี่อ๋อมก่อนนะว่า
คืออย่างแรกคือผมต้องปรับตัวในการใช้ชีวิตในไทย
ผมต้องพูดไทยให้ได้และที่ ตอนแรกพูดไม่ได้เลยเหรอ?
พูดได้แต่แบบ สวัสดีครับ มาจากอังกฤษครับ นิดหน่อย มาจากประเทศอะไรอะ มาจากอังกฤษ

ตางูเลยเย็นสบายขอบคุณครับพี่ไอซ์ครับ
ผมเจมส์นะครับอะไรเงี้ยคือจะพูดแบบอย่างนั้นเลย แต่พอสักพักหนึ่งผมเริ่มรู้ตัวเออมันมันไม่ใช่มันมัน คือมันต้องมีสำเนียงมีนู่นนี่อะไร นะฮะ
เข้ามาด้วยผมก็เลยอ่านหนังสือการ์ตูน อ่านหนังสือการ์ตูนเยอะ แล้ว ปรับ อ่านหนังสือการ์ตูน

เนี่ยมันก็ เป็นมาจากหนังสือการ์ตูน มันเป็นศัพท์การเขียนไงแล้วเวลาพูดออกมามันเลย ใช่ มาจากการ์ตูน แสดงว่าเป็นวีรกรรมของเราเลย เป็นเป็นคำพูดที่พูดกับเพื่อนมาว่า เฮ้ย ชอบคนนี้ว่ะ ฉันจะพิชิตหัวใจเธอ เออ มีครั้งหนึ่งผมที่ผมเล่าให้เมาส์ฟัง ผมเล่าให้เมาส์ฟัง

เด็กไงผมก็สิบหกสิบเจ็ดเด็กแบบว่าอยู่ดีๆถามมีอารมณ์ไหม
มันบอก จริงๆใจผมก็บอกให้เพื่อนฟังทำไมผู้หญิงไม่เข้าใจวะ จริงๆต้อง
ใช่คือแบบว่าเออแบบหนังนี้ ดูแล้วสนุก ไหม เออมีความสุขไหมเพลิน ไหม สนุกไหม อ๋อ ก็
ถ้าสมมติเป็นแปลไทยเป็นอังกฤษก็แบบ feel ไง

ประโยคมันก็เลยแบบไม่ว่าไม่แปลมาจากภาษาอังกฤษโดยตรง
ก็จะเป็นศัพท์คำศัพท์ที่ดึงมาจากหนังสือการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เลยจะเป็นภาษาเขียนซะส่วนใหญ่เลยฟังดูแบบแปลกหู

ถ้าเกิดดีขึ้นอย่างนี้ต้องเทสหน่อยได้ไหมครับ
ลองเทสก่อนว่าภาษาไทยนี่ดีขึ้นจริงหรือเปล่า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

ได้แล้วครับ เขาโฟกัสจริงๆอะ

มา ว่ากันว่าเจมส์เป็นคนที่ติดเกมมาก

ไหนเนี่ยเฮ้ยมันเป็นสมัยมันเป็นสมัยที่แบบผมแบบสมัยเมื่อสองสามปีที่แล้วที่แบบ
ทีวีแบบกำลังจะมาเป็นจอแบนอะไรอย่างนี้
เพิ่งสองสามปีที่แล้วนะคะไอ้ที่เล่นเกมจนระเบิดเนี่ย
ครับก็คือคือผมเนี่ยเป็นผมต้องบอกเลยผมเป็นคนติดเกมมากผมแบบคือผมแบบ

ก็อะแปดชั่วโมงนอนใช่ไหมครับ ตอนนี้ผม อ่าผมตอนนี้ผมทำงานเยอะผมลดไปเป็นหก ตื่นมาเล่น
อีก หก ชั่วโมงผมทำงานที่เหลือเนี่ยเกมหมดเลย

เหรอแล้วอย่างนี้น้องโฟกัสเขาว่าหรือเปล่าเล่นเกมขนาดเนี้ย
คือเวลาว่างตอนตกกลางคืนเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะแบบไปเที่ยวไปปาร์ตี้อะไรเงี้ย

อยู่บ้านเล่นเกมครับใช่ครับคือจะไม่ค่อยปาร์ตี้จะไปอยู่บ้านเล่นเกม

เพื่อไปซื้อเครื่องดื่มเพื่อเพื่ออะไรไม่รู้อะ
คือแค่สนุกเฉยแต่ผมได้ความสนุกแบบเดียวกัน

และอย่างโฟกัสเขาสบายใจตรงที่ว่าผมเล่นเกมอยู่กับคอม
ไม่ได้ไปแบบว่าไปเจอผู้หญิงคนนู้นคนนี้ไปหยอดไม่มีไม่มีอยู่แล้ว

อ่อนโยนใสถึงขนาดเคยไปเฝ้าสาว

พิสูจน์รักแท้มาแล้ว แล้วไงรอรออยู่ใต้คอนโดอย่างเงี้ยเหรอกี่ชั่วโมง ก็หลับหลับคือหลับคือน้องขึ้น

คือเราเองก็แบบว่าคือตอนนั้นไม่มีที่อยู่

ไม่ได้แบบว่ามาแบบเล่นๆ แล้วก็เราอยากให้รู้ว่าเออ ในช่วงเวลาที่เธอตื่นนอน เธอเจอเราได้ ทุ่มเททุ่มเท
เธอหลับเธอเจอเราได้เหมือนกันอะไร เงี้ยซึ่งผมก็ไปส่งเขาตอนกลางคืน โห
เขาก็ขึ้นคอนโดไปหลับ แล้วผมก็นอนในรถมันไปเลย
จริงจังอะ เปิดมันเหมือนในละครเลยอะเปิดหน้าต่างมา น้ำเน่ามาก
เจอเลยแล้วเจอหน้าเลยอะไรอารมณ์นั้นคือผมเองก็อยากให้แบบว่าให้น้ำเน่าบ้าง

สือการ์ตูนไงผมอยากจะพิชิตหัวใจเธอ
ก็เลยต้องทำแบบนี้ไม่งั้นไม่ได้ครับผม
แต่ตอนนี้ค่ะ เวลาหมดลงอีกแล้วพรุ่งนี้เราต้อง
มาล้วงลึกอีก เอาเรื่องหัวใจแบบ ลึกๆเลย เออ ได้เลย ได้เลยได้เลย ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ อยากจะชมรายการย้อนหลัง
ก็เข้าไปได้ที่ Facebook Fanpage แม่บ้านประจันบาน

วันนี้เราทั้งสามคนลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ